ส่วนข่าวนี้ห้ามกระพริบตาค่ะคุณผู้ชมอยากให้ดูจริงพ่อกับลูกสาวเขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
แล้วรถเมย์ตามหลังมาใช่แล้วพ่อกับลูกสาวหยุดเพื่อให้รถเลี้ยวเข้าซอย

โดนอัดเข้าไปเต็มเต็มอะนะคะเนี่ย โอ้ยเห็นไหมอะ
เด็กมันลงอยู่ที่พื้นนะเสื้อส้มนั่นน่ะ
แต่ที่อยู่ตรงล้อที่พี่เบิร์ตถามอันนั้นคือพ่อนะ
ติดกับล้อรถเมย์ค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงแยกโรงเรียนสตรี โอ้โห
นนท์ปากซอยพิบูลสงครามหนึ่งที่อำเภอเมืองนนทบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันก่อนนะนะนักข่าวก็ลงพื้นที่
ไปในจุดที่เกิดเหตุไปคุยกับประธานชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งค่ะ
นายสุริน สและสกุลนะคะซึ่งเป็นคนโพสต์คลิปนี้
ลงในชุมชนพิบูลสงครามหนึ่งลงในเพจนั้นนะคะ
คุยกับประธานชุมชนบอกว่าจุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อย
ก็มองดูสิคุณเบิร์ตคุณดอมคุณน้ำแข็ง
ไฟแดงมันไม่มี แล้วมันเป็นโค้งบังสายตาด้วย
รถมาก็มาเร็วอะค่ะ อาการเป็นไงบ้างอะ
ทั้งพ่อทั้งลูกเลยพ่อที่เห็นว่าตัวไปอยู่กับล้อนั่นน่ะ
อาการไม่ไม่หนักมากนะลูกสาหัสเลยแหละ
ลูกกระเด็นมากระแทกพื้นไง อืม อ๋อนี่กระแทกรถรถเก่งด้วย อ๋อ
ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลค่ะลองฟังประธานชุมชนนะคะ
เห็นข่าวเขาว่าแย่นะ เด็กเด็กอยู่ในระดับประถมอะ
ตอนมากับพ่อพ่อกับลูกอะ อ่าพ่อเขา พ่อเป็นคนขับ
ก็ขับมอไซค์รับจ้างนะแต่เขาเลิกแล้ว ซื้อกับข้าวจะไปบ้าน
ประธานคะแล้วเหตุเกิดอย่างเงี้ยคือบ่อยมากเลยใช่ไหม บ่อยครับ บ่อยมากเลย
ที่ไม่ที่ไม่เมื่อก่อนเนี่ยผมไม่มีสื่อ
ลงในเพจอย่างน้อยเนี่ยมันจะได้เป็นกระบอกเสียงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องน่ะ
ดูแลหน่อยได้ไหมมาเร่งแก้ไขหน่อยซอยนี้รถเข้าออกเยอะจริง
คิดดูสิคุณผู้ชมมีโรงเรียนอยู่ข้างในสี่โรงเรียน
ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุเกิดอุบัติเหตุขึ้นกับคนที่อยู่ในซอย
หรือว่าชุมชนต่างแถวนี้โรงเรียนด้วยนะคะ